คุณผู้ชมครับกัมพลวัชลพลบุคคลสำคัญของโลก
ที่ถูกร้อยเรียงประวัติของท่านผ่านทางการ์ตูน
ลายเส้นผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมินครับโดยฝีมือของชัยราชวัฒน์นะครับ
เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับที่มีการจัดทำขึ้นมา

ชาการนายกัมพลวัชรพลนะครับ
ติดตามได้พร้อมกันจากรายงานของคุณสุพัตราศรีประชิมครับ

สุดตรงที่ว่า คนภายนอกมองว่าท่านเป็นนายทุนหนังสือพิมพ์
แต่จริงๆแล้วท่านมีวิญญาณของสื่อมวลชน

คือผมเนี่ยทำงานกับท่านมา ตั้งแต่ อายุสักสี่สิบฮะ
จนถึง ท่านจากไปนะ

ท่านไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับ เสรีภาพในการเขียน
ท่านปล่อยผมอิสระเต็มที่
สมชัยกตัญญุตานันหรือชัยราชวัฒน์
นักเขียนการ์ตูนการเมืองชื่อดัง
ผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมินในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เล่าถึงความประทับใจที่ได้เป็น ส่วนหนึ่งในการจัดทำ หนังสือ ก็ ไม่เกี่ยวกับเขาเลย
กัมพลวัชรพลบุคคลสำคัญของโลก
ด้วยการบอกเล่าประวัตินายกัมพลวัชรพล
อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ผสานผ่านลายเส้นการ์ตูน
อันเป็นเอกลักษณ์แบบฉบับของชัยราชวัฒน์
นักวาดการ์ตูนการเมืองชัยราชวัฒน์
ยังได้พูดถึงความประทับใจต่อนายกัมพลวัชรพล
ผู้เป็นแบบอย่างในการทำงาน
โดยเฉพาะการเป็นผู้มีระเบียบวินัย

แต่ในมุมทำงานท่านได้ให้อิสระเต็มที่
ขณะที่รองศาสตราจารย์กุลวราชูพงศ์ไพโรธ
นักวิชาการด้านการศึกษา

เป็นผู้เรียบเรียงบทหนังสือการ์ตูนกล่าวว่า
ตลอด สามสิบ ปีที่ได้มีส่วนจัดหาหนังสือ
ให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
ได้เห็นความตั้งใจของผอ.กัมพลวัชรพล
ในการให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กๆในชนบท

นำเสนอประกอบผ่านภาพการ์ตูนของคุณชัยราชวัฒน์
จะทำให้หนังสือเล่มนี้เพิ่มความน่าสนใจ
โดยเฉพาะกับเด็กๆที่จะได้ศึกษาประวัติความเป็นมา
ของผอ.กัมพลวัชรพล
ต้องบอกว่าชื่นชมศรัทธาแล้วก็ประทับใจ
จากการที่ท่านเรียนน้อยชีวิตท่านลำบาก

ทีนี้สิ่งที่ชอบมากนะคะคือท่านไปอยู่กับลุงจอม
แล้วก็ลุงจอมเนี่ยเป็นนักเล่าข่าว
ท่านก็แบบว่าหิวข่าวมากกว่าหิวข้าว

รวมทั้งเท่าที่อ่านประวัติท่าน
ท่านจะให้เกียรติลูกน้องและผู้ร่วมงานของท่าน
แล้วก็ท่านจะส่งเสริมทุกอย่าง
แม้กระทั่งซึ่ง ป้ากุลเป็นคนนอก
ช่วงที่ไปช่วยงานท่านก็เมตตานะคะ
แล้วเราก็ไปกันทั้งทีมงาน
แล้วก็มีความสุขที่ได้เป็นส่วนเสี้ยวหนึ่งอะค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่บัตรนั้นจนบัตรนี้
ทางมูลนิธิก็ยังเมตตาให้ช่วยงาน
เท่าที่จะช่วยได้นะคะในด้านวิชาการ
แล้วก็การให้ความรู้กับคุณครูค่ะ
กัมพลวัชรพลบุคคลสำคัญของโลก

จัดทำขึ้นในโอกาสเฉลิมฉลองร้อยปีชาตการ
นายกัมพลวัชรพล ที่ยูเนสโก
ยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
จะถูกส่งต่อไปยังโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีความเสียสละของท่าน
ที่มีต่อการศึกษาของเด็กไทยในชนบท
สุภัตราศรีปัชชิมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป